คุณผู้ชมไปดูเรื่องของโจรขโมยกันหน่อยอุ้ยสมัยนี้ระวังหน่อยนะ
มีหนุ่มคนนึงค่ะ แต่งตัวเดี๋ยวคุณผู้ชมจะดูนะ อ่า
รถเขาอะปกติถ้าเราเห็นเป็นกล่องอยู่ด้านหลังรถ
แสดงว่าเขาเป็น ถูกต้องไรเดอร์นั่นเองนี่ค่ะพนักงานส่งอาหารนี่ไง
อันนี้เป็นรายเดอร์ เอาแล้วมันเป็นอะไรอะ อ๋อ ก็รายเดอร์ทำท่าทีมาตรงเนี้ย
แล้วบอกว่ามาส่งของให้ลูกค้าอุ้ยพี่พี่รปภช่วยผมหน่อย อ่า
ติดต่อลูกค้าไม่ได้พี่โทรศัพท์แบตหมดอะ แบตหมดก็โทร โทรศัพท์ อยู่นะ
โอ้พี่ยืมก่อนนะกันเอาพี่รอพออะได้ได้ได้ ให้ยืมอาๆ
ทำทีโทรโทรโทรพี่เอาอย่างนี้ผมขอกระดาษปากกาด้วย
พี่เขาส่งแล้วนะส่งโทรศัพท์ให้ แล้วนะเดี๋ยวมีจังหวะบอกขอกระดาษปากกา อ่า
พี่เขาก็ใจดีพี่รปภหันไปหยิบให้จังหวะหันไปหยิบเท่านั้นค่ะ
คิดว่าเขาจะอยู่รอไหมคะ ก็ไปสิคะเนี่ย อืม อ่า โอ้โหแสบจริง
เนี่ยแสบจริงมาค่ะนะโอ้โหทำทีว่ามาส่งของมาเจอ
จะเจอลูกค้าแหม่โทรศัพท์แบตหมดขอคุยอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ที่หน้าวิทยาลัยเทคนิคถลางจังหวัดภูเก็ตละค่ะก็บันทึกภาพไว้ได้ชัดเจนเลยคุณผู้ชมคะ
ทำทีเป็นรายเดอร์มาส่งอาหารพอจังหวะเผลอเนี่ยไปขอยืมมือถือเขาเสร็จขี่หนีออกไปเลย
ทีมข่าวของเราก็เลยไปพูดคุยค่ะกับพี่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ที่วิทยาลัยเทคนิคทะลางที่นี่แหละเขาเป็นผู้เสียหายนะ
โดนขโมยโทรศัพท์ไปพี่คนนี้ชื่อว่านายสุขทวีรัฐกายค่ะ
อายุห้าสิบปี พี่เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า
เหตุการณ์มันเกิดสักช่วงเที่ยงของวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
คนร้ายเนี่ยอายุน่าจะสักประมาณ สามสิบสี่สิบ ปีนี่แหละ
ก็ขี่รถมาขอยืมโทรศัพท์โทรหาลูกค้าหน่อยได้ไหม
อ่าเนี่ยโทรศัพท์เขาเขาบอกเงินหมดเงินหมด
เออโทรไม่ได้แสดงว่ายังใช้แบบเติมเงินอยู่ ครับ
เสร็จแล้วก็เลยกดโทรให้เขาแล้วพี่เขาบอกเอาจริงจริงเนี่ย
มันปลายสายมันก็มีเสียงผู้หญิงรับด้วยนะ
ก็คิดว่าคงไม่มีอะไรก็เลยส่งโทรศัพท์ให้คนร้ายคุยไป
แล้วทำทีบอกเขาอีกพี่เดี๋ยวขอยืมดินสอปากกาหน่อยดิ
พอหันหลังไปหยิบให้เท่านั้นแหละไปเลยแนบฟังเสียงพี่สุขทวีค่ะ
ครั้งแรกกดไม่ติดครั้งสองผมกดให้ อ่าติดมีผู้หญิงรับ
แล้วก็ยื่นให้เขาเขาบอกเขาคุยเขาคุยสักพักหนึ่ง
ประมาณสัก สองสามวิอะไรเงี้ย อ่าเขาบอกว่ามีปากกาดินสอไหม อ่าสมุดแล้วผมหันหลังบอกว่ามี
หันหลังหยิบไปหยิบให้จากนั้นเขาก็ขับรถออกไป ผมก็วิ่งตาม

เอามือถือไปราคาสักประมาณห้าพันบาท
ตอนนี้ไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สภ.ถลางแล้วค่ะ
เจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็ดูจากกล้องวงจรปิดเรียบร้อยแล้ว
อยู่ระหว่างติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี